ทีนี้มาดูเรื่องราวที่เขาแชร์คลิปในโลกออนไลน์หน่อยละกัน
เรื่องราวเกี่ยวกับคลิปคือมันเกิดขึ้นในห้างค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเหมือนกับจะต่อยผู้ชายอีกคนนึง

ใช่ค่ะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่ถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ
ชายเสื้อดำเนี่ยต่อยคนที่ถอดเสื้อเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าชายเสื้อดำคนนี้เขาเป็นใครแล้ว
ถอดเสื้อเนี่ยเขาเป็นใครแต่เห็นไหมว่าฝ่ายชายที่ถอดเสื้อเนี่ยไม่ได้สู้เลยอะ

ส่วนคนในห้างก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าช่วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตะโกนห้ามมาแล้วนะ
แต่ว่าชายเสื้อดำก็ยังไม่ฟังจนกระทั่งผู้ชายคนที่ถอดเสื้อเนี่ย

เซจนล้มไปแล้วไปกองกับพื้นแบบนี้
สุดท้ายฮุกเข้าไปที่หน้าเต็มนะฮะหนักเลยนะฮะ
แล้วชายเสื้อดำพอเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งล้มแล้วก็เลยพอหยุด
เรื่องนี้ค่ะไปสอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์
ก็คือนางสาวจิราพรสิงโตไทยอายุ ยี่สิบห้า ปี

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน
เกิดเหตุอยู่หน้าห้องน้ำชั้นสองของห้าง
ผู้ชายที่ถูกถอดเสื้อที่เห็นในคลิปเนี่ย
เป็นพนักงานร้านขายโทรศัพท์มือถือร้านฉันเอง
ชื่อว่านายไพรวันแสงทองอายุ ยี่สิบแปด ปี
ส่วนผู้ชายเสื้อดำที่กระหน่ำต่อยต่อยค่ะ
คือนายธิวากรแสนสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
รู้แค่ว่าผู้ชายเสื้อดำคนนั้นเขาเป็นอดีตนักมวย
ถึงกระหน่ำต่อยได้ขนาดนี้คุณ
ทีนี้ก็สาเหตุก็ต้องถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ทำไมต้องมาชกต่อยกันกลางห้างแบบนี้
เพราะทั้งคู่เขาเดินชนกันคุณผู้ชม
ตอนที่จะไปเข้าห้องน้ำทีนี้โทรศัพท์มือถือ
ของผู้ชายที่ถอดเสื้อเนี่ยนะก็คือนายไพรวัล
ที่เป็น พนักงานขายโทรศัพท์มือถือมันหล่น
พอหล่นเสร็จปั๊บจอแตกค่ะทีนี้
ทางฝากฝั่งของพนักงานร้านขายโทรศัพท์เขาก็เลย
เรียกค่าเสียหายกับผู้ชายเสื้อดำ
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อดำซึ่งเป็นอดีตนักมวยไม่พอใจ
ก็เถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมามันก็บานปลายไงคะ
มาถึงการชกต่อยแล้วคนที่โดนชกเนี่ยนะ
เขาถูกดึงเสื้อเสื้อเขาถึงออกมาเนี่ย
หลุดไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้เพราะว่าถูกดึงเสื้อกระชากเสื้อ
แล้วเงินที่อยู่ในเสื้อเขาเนี่ย สามพัน กว่าบาทในกระเป๋าเสื้อเนี่ยนะ

ตอนนี้อาการของคนที่โดนต่อยเนี่ยก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
เพราะว่าเจ็บบริเวณศีรษะบริเวณใบหน้าข้างขวา
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกด้วยว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ลงไประงับระงับเหตุ
แล้วทั้งสองฝ่ายก็ไปที่สพบวิน
ไกล่เกลี่ยกันเรื่องของค่าเสียหาย
ฝากฝั่งของอดีตนักมวยผู้ชายเสื้อดำนี้
เขาก็จะชดใช้ค่าเสียหาย แปดพัน บาท ก็ชดใช้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

โทรศัพท์หล่นจอแตกชกกันเลย